สวัสดีค่ะ ครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ นั่น สด ให้เยอะ นะฮะ
นะครับวันนี้ ถูกต้องออกมาแล้วนะครับสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับ
รางวัลที่หนึ่งนะครับสี่ห้าสองหกสี่สามนี่สี่ห้าสองหกสี่สามนะครับสำหรับเลขท้ายสองตัว
เลขหน้า สาม ตัว เจ็ดสองหก แล้วก็ ห้าเก้าสี่ เลขท้าย สาม ตัวนะครับ ก็คือ
ห้าหกหนึ่ง เนี่ยนะครับ อืม พี่หนุ่มเป็นยังไงคะถูกไหมคะพี่เก้าเก้า ไม่ได้ซื้อเลย ครั้งนี้ไม่ได้ซื้อเลยแต่เก้า
ทุกคนแบบงงไปเลยนะออกเก้าเก้านะ มันเป็นเลขแบบ มันเคยมีเลขแบบนี้ออกไหมอะคะ? มันไม่สามารถ มันออกออกยาก
นี่ไงขอไว้อะไรให้กับวันหวยออก คือจริงๆมันไม่มันไม่ถูกต้องเหรอหรือไงไม่เข้าใจ

ใช่มันอาจจะมีแหละสองสองสามสามมันก็มีอยู่ใช่ไหม
แต่เก้าเก้ามันแบบนะอะไรแบบนั้น
มาอีกหนึ่งข่าวค่ะเช็คความคืบหน้าแผ่นดินไหว
ซึนามิถล่มที่อินโดนีเซียนะคะ

ก็มีรายงานความคืบหน้านะคะ
ที่เมืองปาลูบนเกาะสุลาเวษี

นามิสูงกว่าหกเมตร

ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา

ก็ยังคงเร่งทำงานแข่งกับเวลา
เพื่อค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ใต้ปรักหักพัง

ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เมื่อเจ้าหน้าที่พบร่างผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่

หนึ่งพันสองร้อย คนแล้ว
สำนักงานบรรเทาภัยพิบัติแห่งชาติ

ก็บอกว่าความพยายามค้นหาและช่วยเหลือ
ผู้รอดชีวิตจากซากประหลักหักพังนั้น
จะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติงานมากขึ้น

ส่งผลให้โครงสร้างของอาคารต่างนั้นไม่มั่นคงนั่นเอง
ขณะเดียวกันตัวประธานาธิบดีโจโควิโดโด
ก็ได้ลงพื้นที่ประสบภัยที่เมืองปาลูด้วยตัวเองด้วย
เพื่อจะจัดสรรงบช่วยเหลือบรรเทาทุกข์จำนวน ห้าร้อยหกสิบ พันล้านรูเปีย
หรือว่าราว หนึ่งจุดสอง พันล้านบาท
และสั่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เข้าช่วยปฏิบัติการกู้ภัยและเยียวยาประชาชนในครั้งนี้
ด้านสำนักงานบรรเทาภัยพิบัติแห่งชาติของอินโดนีเซียก็บอกว่า
มีคนจำนวนมากถึง หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย คนที่ต้องพลัดถิ่นจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้น
และกว่า สองจุดสี่ ล้านชีวิตในเมืองดองกาลากำลังรอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
โดยสิ่งที่พวกเขากำลังต้องการอย่างเร่งด่วนตอนนี้ก็ประกอบไปด้วย
เชื้อเพลิงค่ะน้ำดื่มบุคลากรทางการแพทย์เต็นต์ไฟฟ้าอาหาร
รวมไปถึงสิ่งที่จำเป็นอื่นด้วย
ทางด้านเมืองปาลูนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยรันเวย์ของสนามบินภายในเมือง
หอบังคับการการบินก็รับความเสียหายจากแรงสั่นสะเทือน
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นก็กำลังเคลียร์พื้นที่ภายในสนามบิน
เพื่อที่จะรองรับอากาศยานต่างที่จะเดินทางเข้ามา

สำหรับผู้ประสบภัยที่กำลังจะออกจากพื้นที่ด้วยนั่นเองค่ะ

เมื่อเมื่อหลายปีที่แล้วก็ซึนามิใช่ไหม

แผ่นดินไหวแล้วก็ซึนามิตามมาเลย

แล้วสึนามิน่ากลัวมาก ใช่ หกเมตร

รู้สึกว่าที่สนามบินเนี่ยนะฮะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับ

เขาเป็นคนสุดท้ายที่รออยู่นะ

แล้วเพราะว่าคนอื่นวิ่งหนีหมด

แต่คนนี้อยู่อายุแค่ยี่สิบเอ็ด

คือสนามบินเริ่มแตก เริ่มแตก แยกแล้ว

คือมันสั่นจนกระทั่งตัวเขาต้องกระโดด

คนนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะ
คือช่วยให้ทุกคนจากเครื่องบินลำสุดท้ายเนี่ยรอด
เจอทุกปีเลยสงสารมากเลย

สาวไทยทั้งหลายที่คิดที่จะไปเกาหลี
ไม่ใช่เรื่องทางทำศัลยกรรมไม่ต้องหันหน้ามามองฉันในลักษณะแบบนั้น ฉันรู้สายตาเธอมากเลยนะเออทันทีเลยนะ ทำไมฮะ

เขากำลังแบบว่าวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะ

ลักลอบเข้าไปในประเทศเกาหลี

อาจจะทำงานหรือจะไปมีผัวเป็นคนเกาหลี

แต่เนี่ยนะในเฟซบุ๊กนะ
ได้มีการแคปโพสต์ดังกล่าว

ซึ่งก็เป็นข้อความของแก๊งผีน้อยกลุ่มนี้
ที่มีการโพสต์เตือน
กันผ่านเฟซบุ๊คกันเลยทีเดียว

เกรงกลัวต่อกฎหมายใดทั้งสิ้น

ระบุว่าสาวไทยคนหนึ่ง

พาส่งไปหาตำรวจ
ที่โรงพักในย่านเมืองอินชร
ซึ่งสาวไทยคนนี้ได้โดยสารรถแท็กซี่คันนี้

แต่ว่าแท็กซี่คันนี้กลับพาไปโรงพักจ้า

ยังมีการตัดเพาะเรื่องการเดินทางกลับมายังเกาหลี

ก็คือหมายถึงว่าผู้หญิงคนนี้เขาเรียกแท็กซี่คันนี้ไป
ก็คงจะไปเล่าเรื่องราวต่างนานาว่ะ
นางเนี่ยเข้ามาอยู่ในเกาหลีอะไรได้ยังไงอย่างเงี้ยเนี่ยยังไงเนี่ย

ที่สาเหตุก็เพราะว่าหนี้สินก็ยังมีอยู่นู่นนี่ก็เล่าให้

มีคนโพสต์มานะว่าสาวไทยที่โดนจับเนี่ยนะ
เขาเนี่ยนะอยู่เนี่ยเกินวีซ่ามาสี่เดือนแล้ว

เออเขาก็คงจะคิดว่าเกาหลี

ขาดไปสี่เดือน ส่งกลับไทยเลยค่ะคุณเออซึ่งสามีของที่เป็นชาวเกาหลีเนี่ย
แต่ว่าก็ไม่ได้พูดว่ามาทำงานหรืออะไรใดทั้งสิ้นล่าสุดเนี่ยผู้โพสต์ก็ได้ลบข้อความ
น่าจะภาษาเกาหลี ก็ต้องเป็นภาษาเกาหลีได้แล้วล่ะเพราะว่านางก็คงจะไปหลบซ่อนอยู่นาน
เนี่ยต้องระวังนะไปอยู่คราวนี้แล้วก็เรียกว่าคนเนี่ยหายไปอยู่ในเกาหลีเยอะมากเลย
จะบอกให้ฉันเห็นนะเวลาฉันไปนี่นะ
เห็นนะเป็นกะบิเลยนะ ไม่ใช่คนแล้วล่ะถ้าเป็นกะบิ
มาทั้งฝูงเลยนะเดินกันนะแล้วโดนต้อนกลับ

ใช่โดนต้อนกลับ เป็นแบบ ผม ไม่เคยไปเกาหลีเลย
แล้วพี่ไม่เคยไปเหรอ ไม่เคยไปในชีวิตไม่เคยไปเที่ยวเกาหลี
เวลาไปนี่ถูกกักกันน่ากลัวทีเดียวนะคะ ทำไมอะ

เพราะว่าเขาก็กลัวเรื่องว่าคนไทยโรบินฮูดไปอยู่ที่นั่นกันเยอะนั่นแหละ
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตมทางฝั่งเกาหลีก็จะตรวจเข้มมาก
แต่ว่าจริงเนี่ยถ้าสมมุติว่าไปโดยที่แบบว่ามีความชัดเจน
ว่าไปทำอะไรมีจดหมายยังไงโรงแรมอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้

ไปทัวร์ คือไปทัวร์นี่เขาบอกไปสมมุติไปร้อยคนนะ

ใช่หายจริงก็เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้วิธีการว่างั้นไปทัวร์ละกัน

เอางี้ดีกว่าเหมือนว่าเอางี้นะฉันพูดเลยนะ

เธอเชื่อไหมอาหารที่กินกันแบบวินาทสันโรหกคนเนี่ยนะสองพันบาท
ถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยสามหมื่นกว่าบาท
โรงแรมนะคืนหนึ่งที่ญี่ปุ่นห้องเท่ารูเนี่ยนะ
นะถ้าห้องใหญ่หน่อยก็เป็นหมื่นนะสามหมื่นสี่หมื่นนะ
ที่นู่นนะห้องใหญ่มากนะ สองพัน บาทอยู่ได้

คือแท็กซี่ถูกมากไม่ต้องไปเช่ารถนะ
อยากไปไหนก็เรียกแท็กซี่อยากไปเรียกแท็กซี่
เนี่ยอันสามอย่างนี้ถูกมาก
เพราะส่วนใหญ่ผมจะไปแต่นี่แหละไปที่อะไรนะ ไปที่ญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น ไปญี่ปุ่นเพราะส่วนใหญ่ชอบชอบดูหนังญี่ปุ่น

อีไต
พักพักเดี๋ยวช่วงหน้า
เรียงคิวตายห้าศพเชื่อผีปอบหรือผีแม่ม่ายมาเอาไป
ชาวบ้านนำเสื้อแดงแล้วก็แหวนทาเล็บสีแดงนะมาใส่นะ
กลับมาครับ อีกแล้ว คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะฮะชาวบ้านภ

บอกว่ามีคนเรียงคิวตายกันห้าคนเชื่อนะครับว่าผีปอบแล้วก็ผีแม่ม่ายเนี่ยอาฆาตคุณผู้ชมครับ
เมื่อวันที่หนึ่งนะครับก็คือวันนี้เลยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดกรสิน
ได้มีการรับแจ้งนะครับว่าชาวบ้านที่ภูฮังหมู่สามนะครับ
ที่หมู่ที่ห้าอยู่ที่ตำบลดงมูลอยู่ที่กาลสินเนี่ยนะครับ
บอกว่าต่างอยู่ในอาการหวาดภาวะผีปอบแล้วก็ผีแม่ม่าย
เนื่องจากเชื่อว่าผู้คนในหมู่บ้านเนี่ยนะฮะตายติดต่อกันมาห้าศพแล้ว
ชาวบ้านก็เลยได้มีการนำเอาเสื้อสีแดงอย่างนี้เนี่ยนะครับเอาไว้แขวนไว้
แล้วก็เขียนป้ายข้อความบ้านหลังนี้เนี่ยไม่มีผู้ชายเอาไปติดเอาไว้
แทบทุกหลังคาเรือนนะครับนี่นายพงพิพัฒน์ภูครองทุ่งนะฮะ
ท่านเป็นรองนายกมนตรีตำบลดงมูลอยู่ที่กาลสินเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าจากการที่มีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตติดต่อกันห้าศพ
โดยศพแรกนะครับเริ่มประมาณกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ก็คือนายทองพันธ์อายุสี่สิบห้าปีนายสมพงศ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งอาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วก็เสียชีวิตห่างกันเพียงเจ็ดวันเท่านั้นเอง
ลักษณะก็ตายเหมือนกันนะครับนั่นคือเกิดอาการวูบแล้วก็สิ้นใจตายไป
ส่วนศพที่สามก็คือนางน้อมอายุ หกสิบเจ็ด ปี ศพที่สี่นางภูอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี มีอาการป่วยเล็กน้อย
แล้วก็เสียชีวิตลงครับล่าสุดครับศพที่ห้าเป็นวัยรุ่นครับ
เป็นผู้หญิงอายุสิบหกปีเป็นชาวบ้านตำบลนาตาน

รถชนการเสียชีวิตที่ถนนหน้าหมู่บ้าน

บอกว่าเมื่อเกิดเหตุคนเสียชีวิตติดต่อกัน
โดยเฉพาะสองศพแรกที่อาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกันนั้น

เป็นการกระทำของผีปอบแล้วก็ผีแม่ม่าย

บ้านหลังนี้ไม่มีผู้ชาย

ผู้ชายก็ต่างกันทาเล็บสีแดง
หาพระวัตถุมงคลเครื่องลางต่าง

เพื่อเป็นเคล็ดป้องกันผีปอบแล้วก็ผีแม่ม่าย

ขณะที่นางบุษดีอายุหกสิบปีก็ได้มีการกล่าวนะครับ
ว่าตนแล้วก็ร่างทรงเจ้าพ่อกวนอู

หน้าปากทางเข้าหมู่บ้านภูฮัง
จากนั้นมีเสียงสุนัขเห่าหอน

ดังทั้งหมู่บ้านนับเป็นเรื่องที่ผิดปกติ
ก่อนที่วันต่อมาจะเกิดการเสียชีวิตติดต่อกันนะครับ

โดยแม่ม่ายก็มาเอาชีวิตของผู้ชาย
ก็เลยเขียนกันว่าที่บ้านไม่มีผู้ชายนะแบบนี้

ไปจับอยู่เนี่ยเห็นไหมล่ะ อ่า บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย
ผีแม่ไม้ อ่านออกใช่ไหม แปลกจังเลยทำไมแล้ว

บ้านนี้ไม่มีผู้ชายนะฮะ ก็เขาว่า คืออะไรอะ
อย่างนั้นว่าผีแม่ม่ายก็มาเอาวิญญาณไปนะ

ผีมันตายเพราะว่ามันเป็นแม่ม่ายมันเลยตายเหรอ?

เขาเป็น ทำไมเขา ถึงเรียกผีแม่ ไม้ มันเป็น แม่ไม้เขาเลยตายใช่ป่ะ
ไม่ใช่คือคือชาวบ้านเขาขนานนาม

อ๋อชอบมาเอาผู้ชายเอาชีวิตผู้ชายไป อะไรอย่างนี้

ผู้ชายก็น่าจะโดนผีแม่ไม้มาเอาไป ส่วนผู้หญิงเหมือนกับโดน โดนปอบเข้าลักษณะอย่างนั้นนะ ฮะ อุ้ยไม่เอาสิกลัว แล้วก็เ ขา บอกว่าคน ที่ตายสองคนเนี่ยนะฮะที่ตายอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยส่วนผู้หญิงมีเด็กๆอีกอะ แก น่าไปอยู่นะหมู่บ้านเนี่ย พี่หนุ่มบ้านนี้ ไม่มีผู้ชาย
ผู้ชายสองคนนี้เขาบอกร่างกายก็แข็งแรงอยู่เอออยู่ดีก็วูบ ไปสองคนห่างกันเจ็ดวันวูบเหมือนกันอยู่ดีๆก็ วูบไปอืม

ในหมู่บ้านของเขา

วันแรกนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย คันเลยทีเดียว
แนะว่าควรจะพางแผนการเดินทางให้ดีนะคะ
วันนี้กรมการขนส่งทางบกก็ร่วมกับกองพลทหารม้าที่
รักษาพระองค์แล้วก็คอสมกรนะคะ
ลงพื้นที่อำนวยความสะดวกประชาชน
เนื่องจากว่ารถตู้บริการหยุดวิ่งวันนี้เป็นวันแรกนะคะ
นายจิรุษวิสานจิตรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ก็เปิดเผยบอกว่ารถตู้ในเขตกรุงเทพที่อายุครบสิบปี
วันนี้มีทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คัน ให้บริการใน สิบเจ็ด เส้นทาง
เบื้องต้นทางกรมขนส่งก็ได้ประสานผู้ประกอบการให้เพิ่มเที่ยววิ่งให้มากขึ้นไปอีก
แต่ถ้ายังไม่เพียงพอก็จะจัดรถสายอื่นเข้ามาวิ่งหมุนเวียน
แล้วก็จัดรถคอสมกรเตรียมพร้อมเอาไว้ให้บริการด้วย
ทั้งนี้รถตู้ที่วิ่งในเขตกรทมมีประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คัน
แต่รถตู้ที่จะหมดอายุจริงมีประมาณแปดร้อยกว่าคันค่ะ
อยู่ที่อนุสวรีชัยเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าควันแล้วเยอะเลยทีเดียว
วิ่งให้บริการ สิบเจ็ด เส้นทางสำหรับการแก้ปัญหานั้น

ตามกฎหมายให้เวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในการนำรถใหม่มาแทน
หากรถไม่พร้อมนำมาวิ่งบนท้องถนน
ก็ยิ่งจะซ้ำเติมปัญหาการจราจร
หากไม่สามารถหารถมาแทนรถหมดอายุได้ในเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
ทางกรมขนส่งก็จะจัดรถที่มีเส้นทางใกล้เคียงกันมาวิ่ง
แล้วก็จัดหาผู้ประกอบการรายใหม่มาดำเนินการด้วยนะคะ

แล้วก็ประชาชนนั้นจะได้รับผลกระทบมากที่สุดเลย
ก็คือย่านมีนบุรีรังสิตแล้วก็อนุสวรีชัย
เพราะว่ารถตู้สามเส้นทางนี้บอกเลยค่ะว่าหยุดวิ่งมากที่สุด
เฉพาะที่อนุสวรีชัยก็มีประมาณสี่ร้อยกว่าคันแล้วนะคะ

นี่ตอนนี้ก็ถ้าเป็นรถตู้อนุสวรีชัยสมรภูมิ
มีรถหยุดวิ่งแปดร้อยสิบเก้าคันรวมสิบเจ็ดเส้นทาง
ตอนนี้ก็จะมีอนุสวรีมีนบุรี อนุสวรีชัยบางพลี
อนุสวรีชัยพระรามสองอนุสวรีชัยปากเกร็ด
อนุสวรีชัยบางบัวทองอนุสวรีชัยรังสิต

แล้วก็จะมีคิวรถตู้บริเวณมีนบุรีหยุดวิ่งไปห้าร้อยคัน
มีคิวรถตู้สถานีจตุจักรนะคะ
เส้นทางจตุจักรรังสิตทั้งหมด สามร้อย คัน
ก็หยุดวิ่งไปหนึ่งร้อยห้าสิบคันแล้ว
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเวลาจะเดินทางไปไหนก็ต้องเช็คเส้นทางดี
เพราะว่าบางทีอาจจะไปรอรถตู้นานกว่าปกติ
เพราะว่ารถหยุดวิ่งไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คันวันนี้วันแรกด้วยนะคะ
ครับผมคือเป็นรถตู้ที่เรียกว่าหมดอายุการใช้งานนะ
สิบปี ก็ต้องต้องก็หมด สิบปี

ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุไปเสีย
ถูกต้องกลางทางหรืออุบัติเหตุ
จะมีเรื่องของการจราจรที่ติดขัดหรือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อะไรอย่างนี้
แล้วรู้สึกล่าสุดเนี่ยนะฮะได้มีการไปร้องสารปกครอง
นะเพราะว่าอันนี้ถือยังไม่ใช่เหตุฉุกเฉินนะครับ ค่ะ
ก็เรียกว่าก็ต้องสำหรับคนที่ต้องใช้รถใช้ถนนหรือใช้รถตู้ก็ต้อง
เผื่อเวลาสักนิดนึงนะฮะเพราะรถขาดหายไปเยอะ ใช่
สำหรับคนที่ต้องไปหารถตู้ที่จะต้องมาใช้เขาก็บอกว่า
แล้วเขาก็ลำบากเนอะเพราะว่ารถตู้เขาก็ต้องมานั่งแบบหา แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะให้เป็น
ใช้เป็นมินิบัส ไม่เขาเขาไม่ให้เหมือนกับให้เปลี่ยนจากรถตู้เป็นมินิบัสนะ
เขามีกองทุนให้กู้นะ ใช่ ใช้มินิบัส
เราอ่านข่าวไปแล้วเขามีกองทุนให้กู้ก็ไปกู้เป็นมินิบัสได้นะครับ
จริงเนี่ยเดี๋ยวก็ชินเองแหละดิฉันว่านะ
ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้นะคะต้องทำไป
อีกเรื่องหนึ่งไม่ต้องไปต่างประเทศแล้วนะ
ไปดูวานในเมืองไทยเราเนี่ยมี

ก็วันที่หนึ่งก็คือวันนี้มีผู้สื่อข่าวรายงานว่า
นายบุญยอดมาคล้ายนายกเทศมนตรีตำบลหาดเจ้าสำราญ
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนี่แหละนะ
นำคณะสื่อมวลชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนี่นะคะ
ลงเรือไปชมวานบรูด้าซึ่งเป็นสัตว์ประจำถิ่นทะเลอ่าวไทย
โดยพบว่ามีวานบรูด้ามากกว่าสิบตัว

เข้ามาไหว้วนเวียนหากินในทะเลอ่าวก่อไก่
นะในช่วงตั้งแต่ตำบลบางตะบูนบางแก้วแล้วก็แหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลมนะ
ตำบลหาดเจ้าสำรานอำเภอเมือง
ซึ่งก็เทศบาลตำบลหาดเจ้าสำรานนี่แหละค่ะ
เตรียมจัดการมีเทศกาลชมวานทานปูครั้งที่ห้าขึ้น

ไปเลยอยากดูเหมือนกันอยากมากเลยอะ
เราไม่เคยเห็นกับตามั้งเลยนะอยากเห็น

ตัวที่เกาะอยู่ที่ตัวปลาวานใช่ไหม
ปลาวานเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า
ตัวไม่ใช่ค่ะเขาเรียกว่า
ดูสิทำไมดิฉันดันลืมภาษาศัพท์อันนี้

ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ปรสิทธิ์ค่ะ

มันจะมีปลาตัวเล็กอะ แต่
มันจะมีศัพท์คำนึงเนี่ยของการเรียกว่าปลาตัวเล็กเนี่ย
ที่จะมาคอยทำความสะอาดให้กับปลาวาน
มันจะเป็นมันจะเป็นแบบว่าระบบนิเวศเลยนะ

ใช่แล้วนกนี่ก็จะมากินอีตัวเล็กปลา

ต่อไปนี่เป็นต้นนะคะ
ทั้งนี้เนี่ยนะคะช่วงตุลาคมถึงธันวาคมของทุกปีนี่แหละค่ะนะ
วานบลูด้าเนี่ยก็จะเข้ามาไหว้วนเวียนหากินกันอยู่ในทะเลอ่าว

พื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยตลอดจนนะฮะ
สมุทรสงครามสมุทรสาครแล้วก็ฉะเชิงเซา

นายบุญยอดกล่าวว่านะฮะการดูวานบลูด้าเนี่ยให้ปลอดภัยนะฮะ
ทางเทศบาลตำบลนะหาดเจ้าสำรานเนี่ยเขาก็มีการฝึกอบรมนะฮะ
ให้ความรู้กับผู้ที่ขับเรือที่เกี่ยวกับระยะการดูวานบรูด้าที่ปลอดภัย
แล้วก็วันนี้โชคดีว่าวานก็เข้ามาหาคนดูเองเลย
แล้วมันถึงได้เห็นภาพที่ใกล้ชิดมากส่วนนักท่องเที่ยวนะคะที่มีเสื้อชูชีพเนี่ย
ก็ต้องมีให้ใส่กับทุกคนเลยนะคะแต่ว่าแนะนำนะฮะเตรียมอุปกรณ์กันแดดต่างๆเนี่ยเอาไว้นะฮะ
ซึ่งก็เป็นมีอาหารมีเครื่องดื่มไว้ให้นี่แหละก็เดี๋ยวก็จะทำเทศกาลอย่างนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ก็มีเขาบอกก็ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะก็มีคนมากันเยอะแยะมากมายเลย

ก็มาดูนะฮะวานบูด้าโดยที่ตอนนี้ไม่ต้องไปต่างประเทศแล้วล่ะค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะฮะใกล้แค่นี้เองนะ
ตอนนี้แหละเขาก็จะไปดู ตัวใหญ่ด้วย

อยากนึกชื่อออกจังเลยอะ เนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้ามาบอกหนู
เดี๋ยวช่วงหน้าจะบอกใครนึกออกช่วยบอก

นะคะ
กลับมาค่ะตอนนี้ชาวเน็ตก็สงสัยมากทีเดียวว่าเอ๊ะ
มีหน้าท้องน้อยนี่จะมีข่าวดีหรือเปล่า
ชาวเน็ตก็สงสัยกัน ไม่ครับไม่ใช่
เมื่อกี้เราเมย์ก็บอกแพลง เหา ก็จะมีเหาอยู่ เหาเหา
ฉลามเขาเรียกเขาฉลามเหรอ ใช่ อ้าวนี่พวกที่เกาะตามตัวปลาวาฬ
เรียกว่าเพลียงหรือเปล่าคะพี่ม้า เหาเหาค่ะมันจะต้องเป็นตัวปลา
ตัวเล็ก อืม ตอนนี้ก็กลายเป็นรูปภาพที่มีคนวิจารณ์กันอย่างล้นหลามทีเดียวนะคะ
สำหรับว่าที่เจ้าสาวคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณ ที่ถูกตั้งกระทู้ถามถึงภาพที่เธอไปเดินร่วมงานเดินแบบเครื่องประดับล่าสุดเนี่ยนะคะ
กับการใส่ชุดราตีสั้นสีเทารัดรูปแบบเห็นสัดส่วนเพื่อความอลังการโดยการมีหางปลายาวๆเนี่ยด้านหลัง
แต่งานนี้เนี่ยสิ่งที่คนไปโฟกัสแล้วก็ไปสนใจเอามากอยู่ที่ชุด
ก็คือที่พุงที่พุงเนี่ยที่หน้าท้องเนี่ยนะคะทำไมต้องไปดูตรงนั้นขณะนั้น
เพราะว่าดูจะป่องออกมาอย่างเห็นได้ชัดทั้งที่เธอเองก็เป็นคนออกกำลังกายอย่างหนักพอตัว
อดสงสัยไม่ได้ว่าแบบเจนนี่กำลังมีข่าวดีเรื่องทายาทเร็วนี้หรือเปล่า
คนไปสงสัยแบบนั้น ซึ่ง มันเป็นชุดไหม จังหวะชุดมันเป็นป้ายค่ะคุณแม่
หนูว่าเป็นที่ชุดนะ แต่จริงมีก่อนหน้านี้ก็มีชุดอื่นเขาก็เขาก็ชี้เหมือนกันนะ
ก็ป่องใช่ป่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลยจะแต่งอยู่แล้วก็โอเค ก็ป่อง ซึ่งอีกแง่มุมหนึ่งของการวิจารณ์นั้น
ก็บอกว่าถ้าหากสังเกตมาก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเจนนี่ก็จะเป็นคนที่มีหน้าท้องเล็กน้อยอยู่แล้ว
วกกับชุดที่มีกิมมิกช่วงนั้นนี่ก็อาจจะทำให้มันดูพองก็เลยอาจจะดูรู้สึกว่า
เอ๊ะ มันเป็นไปได้หรือเปล่าตามที่ทุกคนสงสัย
ทั้งนี้คุณเจนนี่ก็กำลังจะเข้าวิวานะคะในเดือนตุลาก็คือเดือนนี้
แถมประกาศในคอมเมนต์หลังเข้าไปแสดงความยินดีก็เพื่อนเซเลบริตี้สาวก็เนี่ยโชว์ผลอัลตราซาวด์
โดยเจ้าตัวก็บอกว่าน้องจะรีบตามไปติดติดก็ไม่รู้ว่าที่ประกาศไปนั้นเนี่ย
เป็นข่าวดีจริงหรือเปล่านะคะแต่เชื่อว่าแฟนคลับหลายคนก็คงรอจะเห็นเจนนี่ตัวน้อยๆเร็วๆนี้แหละ
เพราะว่าเพื่อนในแก๊งเนี่ยก็นำหน้ามีลูกตอนนี้ก็โตกันหมดแล้วนะคะ
โอเค ดีจังเลยไหวนะ จะแต่งงานแล้ว ครับผม
เอาละครับไปถึงเรื่องคุณพิงกี้บ้างบอกตกใจถูกโยงข่าวผัวตีขอยาเพราะผีพนันเข้าสิงแม่
นั่นน่ะสิ นี่ขนาดอยู่นิ่งๆนะครับก็ยังมีข่าวนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาเนี่ยถูกโยงนะครับ
เข้าอักษรย่อนะที่ว่าอนาถชีวิตนางเอกตาโตแม่ผีพนันเข้าสิงผัวตีทนไม่ไหวเลยขอหย่า
ล่าสุดนะครับเมื่อได้เจอเจ้าตัวนักข่าวก็เลยไปถามถึงเรื่องนี้นะครับว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
อดีตสามีออกมาแฉอันนี้สาบานเลยว่าไม่เคยได้ยินอันนี้คืองงมาก
คือออกมาแฉแล้วบอกว่าแม่เราติดการพนันเนี่ยตายแล้วแม่หนูนะ
อันนี้คือพูดเลยนะว่าครอบครัวเนี่ยไม่มีใครติดการพนันเอาจริงคืองงไม่เคยอ่านอะไรเลย
นี่คือเพิ่งรู้ตกใจว่าอะไรขนาดอยู่เงียบนะอักษรย่อมันก็เป็นอะไรที่โบราณแล้ว
เดี๋ยวนี้จริงเนี่ยมันเป็นคนจริงสองพันสิบแปดอยากจะพูดอะไรเนี่ยก็พูดออกมาเลย
หรือจะเขียนถึงใครก็เขียนเลยเอาชื่อก็ไปเขียนเลยคนจริงคุณไปเขียนเลยว่าเป็นใคร
พิงเพราะพี่พักกี้เองเนี่ยก็รู้สึกว่าคนอ่านเขาเองเนี่ยก็อยากจะรู้ เพราะฉะนั้นเขาคงไม่ต้องมาเดาหรอกว่าเป็นเราถูกหรือเปล่าล่ะ
แต่ในทางของเราเองเนี่ยก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่เรา นี่นะฮะถามว่าโกรธไหมก็ไม่โกรธนะเพราะว่าเราเป็นเหล็กไง
เราคือเหล็กกล้าที่แบบว่าใครมาทำอะไรเราหลอมละลายไม่ได้ เออจะมีอักษรย่ออีกสักกี่อันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ อืม
ส่วนแม่เขาก็มีโรคของคุณแม่เขา มีธุรกิจของแม่ที่ต้องทำนู่นทำนี่
หนูว่าถ้าเกิดเรื่องของการติดการพนันไปโดนกันกับบ้านใครเนี่ยเขาก็คงจะโกรธนะ
แต่ว่าเราเนี่ยไม่โกรธเพราะว่าเรามีเมตตา

ไม่รู้เมื่อเช้านี้คือเห็นข่าวเห็นข่าวนี้เหมือนกัน
เอาโบวี่ท้องท้องกับใครอะ
ก็แฟนเขาเขาไม่ได้บอกว่าท้องเดี๋ยวก่อนคือคือมันมีภาพคุณจิ๊บปกฉัดอะ
ไปเขียนแบบเหมือนคุยกันอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วก็มีเหมือนเป็นภาพถ่ายของคุณโบวี่กับแฟนของเขา
มันเป็นเหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งคนก็เลยแบบเข้าใจว่าเอ๊ะเขาแต่งงานกันนะแบบเดี๋ยวจะรีบแต่งแล้วอะไรอย่าง
เขาเหมือนเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมีไลน์เป็นข้อความเขียนว่าท้องก็เลยรีบประมาณนี้
คนก็เลยสงสัยว่าแบบเขาปฏิบัติธรรมอยู่ใช่ไหมตอนนี้

เล่นกับใครกับจิ๊บปกฉัดใช่ไหม เป็นเป็นก็คือเป็น
เป็นเป็นข้อความที่เขาคุยกันระหว่างเพื่อน ประมาณว่ามันมีหลุดออกมา เพื่อนคุยกัน
พรีเวดดิ้งหรือเปล่าแล้วท้องจริงหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้

ใช่สิไม่เลยก็ปฏิบัติธรรม

ขอบคุณนะที่ทุกคนบอกว่าเป็นแพงต้อนที่ไปแบบเกาะอยู่กับปลาวานเนี่ยนะ
นกมันก็เลยบินมากิน

ตลกอันนี้ วันนี้อะไรนะ วันนี้ว่าทำไมคิดถึงรถเมย์เป็นพิเศษอ๋อรถตู้ไม่มีก็เลยต้องคิดถึงรถเมย์เป็นพิเศษ ว่ามา อ๋อเอออันนี้ดีเว้ย

เป็นสาวที่เรียกว่าดังขนาดเลยทีเดียวเนอะ
แต่ว่าถ้าจะเป็นการทุ่มเทให้ความรักกับเพื่อนเนี่ย
เขาเรียกว่าเธอเนี่ยสุดที่สุดเลยล่ะ เต็มที่

เพราะว่างานวันเกิดของชายเนี่ย
เขาเป็นธีมซาฟารีนางก็เลยใส่ชุดนี้เลยน่าและอีนางเจ้าของวัน

ไปใส่ชุดซาฟารีแล้วก็มีแมลงมาเกาะ
แล้วก็เหมือนกับคอยแบบดูเรื่องพวกสิงสาราสัตว์ทั้งหลาย

พี่เมย์เป็นอะไรเป็นงู ไม่น่าจะเป็นงูนะ
อะไรอะ งูอะไร งูของคุณ งู งูเนี่ยมาจาก มีแบบเป็นเป็นตัว

ไม่แล้วแต่งตัวเข้ากับงูด้วยไงนึกออกไหมสีม่วงเหมือนกันน่ะเป๊ะ เอาละค่ะ

นี่นี่นี่เป็นอะไร ตัวด้วง ด้วงอะไรนะ
แมงกะพรุน เป็นหิ่งห้อยพี่หนิงเป็นหิ่งห้อยเห รอ เขาบอกว่าเป็นหิ่งห้อยมีไฟ
ชุดใช่เหมือนเรืองแสงนิดนึง
หิ่งห้อยเหรอไม่ใช่แมงกระพุนเหรอ
แมงกระพุนเออเป็นแมงกระพุน

แล้วคนชุดสีชมพูใครคะใครคะ

ก็นี่ไงก็เพอร์เจอร์ไปเรื่อยล่ะ

มิโก้สีชมพูใช่ป่ะ
อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
ก็ดูสนุกสนานแดนกระจายกันไป

เวลาไปงานนะทำธีมนู่นธีมนี้นะ
ก็คึกคักกันนะนะเหมือนสมัย
เพื่อน สมัยตอนฉันยิ่งเป็นสาวอะ

ใช่ อืมใช่ก็เป็นเพื่อนรักกัน ใช่ไหมฮะ
นั่นแหละแต่มันดูแบบว่า

ตายแล้วแต่งหน้าก็จัดเต็มมากจริง
หัวยาวไปถึงนู่น

ช่วงหน้าขวัญความรักเข้าตาเช็คอินอวดกุหลาบ
คนก็ไปแซะเลย แซะต่อไม่รอแล้วนะ แล้วไงอะ
อันนั้นไม่ต้องรอเลยค่ะคอมเมนต์กระจายจริงเดี๋ยวมาฟังว่าอะไร
แซะต่อไม่รอแล้วนะ ขวัญขวัญ เอามาตามขวัญความรักของเขาเข้าตาซะแล้วนะคะ เอามา
แต่เดี๋ยวก่อนนี้นะคะก็มีคนส่งมาซึ่งเขาบอกว่า
พวกปลาฉลามหรือว่าปลาวานอะไรเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าปลาเห่า
เอานี่ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย เออนิดหนึ่งได้ไหม

จะเป็นตัวปลาที่เป็นอยู่ในตระกูลเดียวกับปลากระพง
ดังนั้นเนี่ยพอเวลามันเกาะเนี่ยเพื่อจะไปหาอาหารพร้อมๆไปกับปลาวาฬนี่แหละ
แล้วพวกนกนางนวลหรือนกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะ มากิน ไอ้ปลาเหาอันนี้ นั่นแหละนะแค่นั้นแหละ ก็คือจบอย่า ก็ จะมากินปลา ตัวเล็ก อื ม
รู้อะไรก็ต้องรู้ให้ลึกรู้จริงรู้ในสิ่งที่ควรรู้เข้าใจคำนี้ไหม เออต่อไปขวัญก็ น่าจะ รู้เรื่องนี้ ก็น่าจะรู้มาก เพราะ ตอนนี้เนี่ยกำลังไปแบบไป อุ้ย เหรอ อะอะต่อ ไปก็ควรจะ รู้ เออเอออันนี้คือยังไงอยากรู้

โรงแรมเรเนซอง ถูกค่ะ

อันนี้มีภาพอันหนึ่งเห็นป่

อันนี้ก็คือภาพโลมาสื่อแทนใจ

ก็เอาไปลงในไอจี

ใช่สาวขวัญได้โพสต์รูป
เนี่ยออกมาก็เป็นกุหลาบขา วสีขาว อัน นี้ เห็น ไหมก็เป็นดอกไม้ที่เจ้าตัว ค่ะ อ่า ล่าสุดมี อัน นี้

แต่ว่าถ้าดูให้ลึกลงไป

ขวัญนั้นเนี่ยนะฮะได้กดเช็คอินเนี่ย
ที่โรงแรมเรเนซองอุ้ย

นี่ไงที่เขาเขียนเอาไว้ แค่นั้นเอง

ต้องแบบว่ามาบอกว่าอยู่ที่โรงแรมนี้ด้วยเหรอ

ตัวอะไรห้องนอนเหรอหรือว่า

คุณแม่ถ้าไม่พูดก็ไม่คิดอะไรเอาจริง
สงสัยแนะนำตัวเองให้กับพ่อแม่เขารู้จัก
กันแล้วนั่นน่ะแค่นั้นเอง ไม่จริงก็เช็คอิน
ก็แบบเวลาเรามีเพื่อนอย่างเวลาเราไปที่ร้านอาหารเขา

แม่ของเขาว่าเพื่อนฉันนะ

แม่เขาว่าเพื่อนฉัน อืม

ไม่ใช่ ไม่ใช่ แม่ของคุณแพทริกอะเป็นเพื่อนกับพี่ม้า ใช่ไหม
โอเคเรื่องอื่นดีกว่ามันไม่มีอะไรหรอกขำ

อันนี้คุณออมสุชา อวดภาพช่อดอกไม้
หมายความว่าเขาไปงานแต่งงาน
แล้วเขาก็คงจะได้รับช่อดอกไม้
เขาก็เลยลงแค่นั้นเองนะคะ
ก็ไปงานแต่งงานของคุณปลาปาลิตานะคะ
เรียกว่าควงแฟนหนุ่มเข้าประตูวิวาไปเรียบร้อยแล้ว
สำหรับเพื่อนซีอย่างคุณออมสุชาเนี่ย
ก็ไปที่งานแต่งงานด้วยนะคะ
ทีนี้ก็ไปรอแย่งช่อดอกไม้กับเขาด้วย
แต่บอกเลยว่าสาวออมเนี่ยไม่ต้องใช้โชคใด
เพราะว่าดอกไม้เขามีมาให้ถึงมือเขาอยู่แล้ว

ดอกไม้งานแต่งเพื่อนช่อแรกฮ่า

จะรู้ได้มายังไงนะจ๊ะ
อะว่าแต่สาวออมก็มีแววควง

งานนี้ก็เลยไปสืบที่ไอจีส่วนตัวของหนุ่มแอม

คุณแอมเองก็ถือเลิกดีลงรูปไอจีของเขาเนี่ยนะคะ

ซึ่งเป็นรูปคู่ขณะที่เดินทางไปร่วมแสดงความยินดี
ที่คุณออมสุชาเนี่ยเปิดร้านขนมโดยเขียนแคปชั่นสั้นบอกว่า

ขอให้ขายดีวันดีคืนนะครับ
งานนี้เนี่ยนอกจากแฟนจะเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่แล้ว
ทางด้านคุณออมสุชาเองก็อดที่จะแซว

คอมเมนต์ตอบกลับบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวเล่น ไอ จี ด้วยเหรอเนี่ยคิดว่าโดยโดนขโมย account ไปแล้วขอบคุณนะคะนี่ ประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นภาพที่คุณออมเขาเปิดร้านขนมของเขา นะก็น่ารักกุ๊กกิ๊กกันไป
ก็ว่ากันไปแต่ไอ้ที่รับดอกไม้บ่อยเนี่ยนะ
ในงานแต่งงานไม่เห็นได้แต่งสักทีเลย

กลัวมากเลยอะเรื่องแต่งงานเรากลัวมากเลยอะหนุ่ม ค่ะคุณแม่

ปล่อยเพลงใหม่นะฮะเจอดราม่าสุดโป๊บอกชุดโป๊

เคยถูกนายกติงเรื่องการแต่งตัวไปแล้วร้องเพลงท่าเต้นเนี่ยโดนแต่งติงมาหมดแล้ว

เดี๋ยวคนละคนคนละคนคนละคนคนละคนกัน ไหมล่ะ
ชื่อว่าบายเบิงนี่นะฮะปล่อย เอ็ม วี มา
รียบร้อยเขียวอย่างนี้เลย
นี่ พี่หนุ่มพี่หนุ่มไม่อ่านข่าว

กางเกงขาสั้นมากอะ เนี่ยนะครับก็คือกางเกงขาสั้นสั้นจุดเลยนะครับ

บอกว่าเนี่ยแบบนี้ไม่กลัวลุงตู่จะมาติงอีกเหรอ
เดี๋ยวนี้เพลงลูกทุ่งกลายเป็นแบบนี้ไปหมดเลยเนาะ เออนะแล้วไม่ ค่ะ ก็ต้องโชว์ความเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
คออะไรแล้วนะ ก็แซะต่อไม่รอแล้วนะ จ้ะนี่ไปแซะตลอด หมดเวลาเลยนี่ไงเห็นไหม

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ